หลังจากที่เมื่อวานนี้กลุ่มประชาธิปไตยศึกษาพยายามที่จะเดินทางไปที่อุทยานราชภัฏ
แต่ก็ถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวเอาไว้ก่อนนะครับ
มาในวันนี้ทางกลุ่มประชาธิปไตยศึกษาก็ได้ประกาศครับว่าจะยืนยันว่า
จะเดินทางไปที่อุทยานอีกครั้งในช่วงก่อนปีใหม่นะครับ
ในขณะที่ตำรวจก็บอกว่าเตรียมที่จะใช้กฎหมายชุมนุมสาธารณะดำเนินการกับผู้ชุมนุมครับ

เคลื่อนไหวของนายศิรวิทย์เสรีที่วัดหรือว่าจานิว
แก่นำนักศึกษากลุ่มประชาธิปไตยศึกษา
นำมวลชนร่วมกิจกรรมนั่งรถไฟไปอุทยาราชพักษ์

ซึ่งขณะนี้อยู่ในกระบวนการสอบสวน
แต่ว่าตอนนี้พระราชบัญญัติการชุมนุมสาธารณะบังคับใช้แล้ว
ต้องไปศึกษาว่ามีผู้เข้าร่วมชุมนุมเท่าไหร่
เกินจำนวนที่ระบุไว้ในพระราชบัญญัติหรือไม่
หากบุคคลใดฝ่าฝืนอาจถูกดำเนินการตามขั้นตอนทางกฎหมาย
ขอให้ผู้ที่คิดจะชุมนุมต่างให้ไปศึกษากฎหมายให้ดี
กฎหมายตัวนี้เป็นเครื่องมือในการปฏิบัติ
ทั้งในส่วนของเจ้าหน้าที่ ทั้งในส่วนของผู้ที่จะชุมนุม
ทั้งในส่วนของบุคคลที่สามซึ่งเป็นประชาชน

เพราะอันนี้นะครับมันมีขั้นตอนการปฏิบัติมากมาย
ขณะเดียวกันเนี่ยเครื่องมืออันนี้กฎหมายนี่มีบทกำหนดโทษ
ถ้าหากว่าเราไม่ศึกษาให้ดีเนี่ย มันจะอ้างว่าไม่ทราบไม่ได้
เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงขอให้แต่ละฝ่ายเนี่ยที่จะเกี่ยวข้อง

เพราะว่าต่อไปนี้เนี่ยเราจะใช้กฎหมายนี้
มาเป็นเครื่องมือในการบังคับใช้อย่างเต็มที่
ในขณะที่นายศิรวิทย์แก่นำกลุ่มประชาธิปไตยศึกษาก็ได้แถลงข่าวการเดินทาง
ไปตรวจสอบอุทยานราชพักษ์เมื่อวานนี้ว่า
เพื่อไปใช้สิทธิ์ในฐานะประชาชนที่ทราบความจริง

เพราะว่าเป็นบริการสาธารณะที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายและสะดวก
แต่ถูกเจ้าหน้าที่สกัดเอาไว้ทุกทาง
และถูกควบคุมตัวที่สถานีรถไฟอำเภอบ้านโป่ง

และนำไปเจรจาที่อำเภอพุทธมนตร

ซึ่งตัวเองแล้วก็เพื่อนนักศึกษาไม่ได้ลงชื่อยินยอม
ห้ามเคลื่อนไหวตามคำสั่งคอสช.
พร้อมยืนยันว่าจะเดินทางไปตรวจสอบโครงการอุทยานราชภักษ์
อีกแน่นอนในช่วงก่อนถึงปีใหม่
โดยใช้รถไฟเป็นยานพาหนะเหมือนเดิม
และไม่กลัวหากเจ้าหน้าที่จะตั้งด่านสกัดอีก
ยืนยันว่าไม่มีกลุ่มการเมืองอยู่เบื้องหลัง
สำหรับบรรยากาศก่อนแถลงข่าวก็ได้มีตำรวจมาสังเกตการณ์นะครับ

ขอความร่วมมือกับกลุ่มนักศึกษา

แต่อนุโลมให้ยืนแถลงได้แบบไม่เป็นทางการ
ซึ่งสถานการณ์ก็เป็นไปอย่างเรียบร้อย